คุณผู้ชมค่ะนอกจากข่าวน้องชมพู่แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งข่าวที่หลายคนให้ความสนใจกันเยอะ
เพราะว่าเป็นเรื่องน่าสลดใจแล้วก็เอาจริงน่าสยดสยองเหมือนกันนะคะ
จังหวัดจันทบุรีแล้วสุดท้ายเนี่ยถูกพบเป็นศพอยู่ในสวนผลไม้หลังบ้าน
แต่ว่าสภาพศพน้องก็คือเหลือแค่ร่างท่อนบนแขนหายไปท่อนล่างหายไป
แล้วก็ตอนนี้ยังตามกระดูกน้องได้ไม่ครบเลยนะคะนี่เป็นคุณแม่ของน้องการนะคะ
วันนี้เนี่ยมีพิธีชาปนกิจศพน้องแล้วซึ่งแม่เนี่ยคือแม่ไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงดูน้องการนะคะ
น้องการเนี่ยโตมากับคุณอาแต่ว่าพอรู้เรื่องราวเหตุการณ์
คุณแม่ก็เดินทางมามารับศพน้องแล้วก็มาร่วมงานสวดพิธี
รวมถึงวันชาปนกิจด้วยนะคะซึ่งงานชาปนกิจเนี่ยจัดขึ้นที่วัดโป่งแรด
ในตำบลพลับพลาจังหวัดจันทบุรีค่ะคุณคารินกมุโยธินผู้สื่อข่าวเรา
ก็เดินทางไปที่งานศพด้วยนะคะเขาบอกว่าตอนทำพิธีเนี่ย
มีฝนตกเกิดขึ้นหนักมากจนต้องทำพิธีอยู่แต่ในสารา
จนกระทั่งฝนหยุดตกถึงจะสามารถเคลื่อนศพไปที่เมนได้ค่ะ
คุณคารินได้พูดคุยกับคุณแม่ของน้องการนะคะก็เห็นว่าคุณแม่เนี่ย
พนมมือร้องไห้ส่งลูกอยู่ที่หน้าเตาเผา
คุณแม่ก็พูดเหมือนเดิมค่ะว่าถ้ามีบุญร่วมกัน
ขอให้น้องการกลับมาเกิดเป็นลูกแม่อีกชาตินี้ขอโทษที่ไม่สามารถเลี้ยงดูน้องได้
ซึ่งที่ผ่านมาหลายคนอาจจะมองว่าแล้วทำไมแม่ไม่เลี้ยงดูลูก
ทำไมปล่อยให้ลูกอยู่กับอาแม่บอกแม่ไม่เคยจะทอดทิ้งลูกนะ
เคยขอลูกมาเลี้ยงแล้วแต่ฝั่งพ่อไม่ยอมให้
ตอนนี้แม่เองก็ยังรู้สึกไม่สบายใจถึงแม้ว่าจะมีพิธีชาปนกิจน้องไปแล้ว
เพราะว่าแม่อยากรู้ว่าจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับน้อง
คือเราไม่แคร์เพราะว่าเขาไม่มารู้ตื้นลึกหนาบางของเราว่าความจริงเราเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเขาอะ เป็นหัวอกแบบเราเขาจะรู้ ว่าคนที่สูญเสียมันเป็นยังไง ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่าเรายังมีบุญด้วยกัน อยากให้เขากลับมาเกิดกับเราอีกเราจะสัญญาว่าเราจะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดกว่านี้
คือถึงแม้จะมีพิธีชาปนกิจศพน้องการไปแล้วนะคะ
แต่ว่าชาวบ้านเองเขาก็ยังออกค้นหาชิ้นส่วนค้นหากระดูกของน้องการที่
ที่น่าจะยังกระจายอยู่ในสวนนะคะ
หลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจเนี่ยนะคะอาทั้งสองคนที่เลี้ยงดูน้องการมาเนี่ย
ก็เอาจักรยานแล้วก็เสื้อผ้าตัวใหม่มาให้พระพระเพื่อนสนิทของอา
แล้วก็พ่อน้องการพระบังเอิญทุตาจิตโตทำพิธีบังสกุล
เพื่อให้น้องการได้รับบุญกุศลแล้วก็ส่งต่อให้ลูกชายคนเล็กของอา
เอาไปใช้ประโยชน์นะคะพระบังเอิญเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาท่านก็นั่งตั้งจิตภาวนานะคะ
ขอให้เจอชิ้นส่วนกระดูกเพิ่มเติมอย่างน้อยขออีกสักสี่ชิ้น
ถามว่าทำไมต้องสี่ชิ้นพระท่านบอกว่า
มันเป็นความเชื่อเรื่องธาตุดินธาตุน้ำธาตุลม
แล้วก็ธาตุไฟสี่ธาตุนี้ประกอบกันขึ้นมาเป็นกาย
แล้ววันนี้ก็คือวันสุดท้ายที่จะส่งดวงวิญญาณของน้องการแล้ว
ก็เลยอยากที่จะให้อย่างน้อยเจออีกสักสี่ชิ้นก็ยังดี
เพื่อที่จะได้ส่งดวงวิญญาณน้องไปได้ปรากฏว่าเจอจริงจริงนะคะ
ชาวบ้านไปเจอกระดูกน้องเพิ่มเติมจริงแล้วก็ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเรียบร้อยแล้วด้วย
ก็เหมือนว่าเอาของมาถวายพระแล้วพระได้ฉันเนี่ยเขาก็จะได้กิน
ก็เหมือนว่าใช่คิดเป็นมุมนี้แล้วเหมือนว่ามีเจ้าภาพเขาว่าถวายให้แล้วแล้วไม่เอาไปขี่อย่างนี้เขาก็ไม่ได้
ก็จะมีพวงหลีดไว้อะไรจากญาติญาติแล้วก็บุคคลใกล้ชิดแค่สามพวงเท่านั้นเองค่ะ
ไม่มีแม้กระทั่งดอกไม้ประดับหน้าโรงศพนะคะเพราะว่าอาของน้องการเองก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวย
ไม่ได้มีรายได้เยอะแยะอะไรอะค่ะการจัดงานเนี่ย
ยังต้องไปกู้ยืมเงินจากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือด้วยซ้ำ

ก็มีคนในหมู่บ้านโรงเรียนวัดโป่งแร็ด
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าในตลาดวรรณการ
รวบรวมเงินมาช่วยเหลือเรื่องของการทำศพด้วย
ส่วนรูปหน้าศพเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

คือครอบครัวน้องการไม่เคยถ่ายรูปน้องเก็บเอาไว้เลย
หรือที่ถ่ายไว้ก็อาจจะไม่ใช่รูปหน้าตรงอะค่ะ
ครอบครัวก็เลยต้องไปขอรูปที่ครูประจำชั้นของโรงเรียน
ถ่ายภาพนักเรียนไว้ติดสมุดพกมาเป็นรูปหน้าศพน้องการนะคะ

พอหลังจากที่ชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านอาจจะยุติการค้นหาชิ้นส่วนร่างของน้องการ
แต่ถ้าตำรวจหรือกองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่หรือประสานมา

โดยพรุ่งนี้จะมีพิธีเก็บกระดูกในช่วงเช้า

แล้วก็จะให้ครอบครัวนำกลับมาทำพิธีอีกครั้งเมื่อครบหนึ่งร้อยวันค่ะ
เรามีภาพภาพหนึ่งนะคะเป็นภาพสุดท้ายที่คุณครูได้ถ่ายเอาไว้
เป็นภาพของน้องการที่กำลังวิ่งเล่นกับเพื่อนอย่างร่าเริงตามภาษาเด็ก
ระหว่างรออามารับกลับบ้านหลังเลิกเรียนนะคะ
นี่คือภาพใบสุดท้ายของน้องที่เหลืออยู่ค่ะ